สวัสดีค่ะสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่นครสวรรค์เกม
แล้วก็ทีมงานได้มาอย่างเต็มที่เมื่อวานแล้ว ถึงในช่วงบ่ายก็จะเห็นความพร้อมของเจ้าภาพโอ้แล้วก็คึกคักมากนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่บนที่ที่สูงที่สุดของสนามด้วยกันก็เป็นสนามสนามกลางที่ใช้ในการแข่งขัน เดี๋ยว ใช่ ค่ะค่ะค่ะ
ก็จะมีความพร้อมกันในเรื่องของพิธีเปิดการแข่งขันด้วย แต่ว่าความพร้อมของเจ้าภาพ เป็นไงบ้างตอนนี้ ค่ะ ใช่ ค่ะ ความพร้อมของ
จ้าภาพจริง ๆ แล้วจังหวัดนครสวรรค์ เป็นโอกาสครั้งที่ สาม แล้วนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะคะ
เขาเตรียมความพร้อมทุกอย่างค่ะเขาบอกว่าไม่ได้เน้นเรื่องของ
ผลการแข่งขันนักกีฬาจะเป็นยังไงก็ทำกันอย่างเต็มที่นะคะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเตรียมงานครั้งนี้ให้มีความพร้อมมากที่สุดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับส่งนักกีฬานะคะสถานที่จัดการแข่งขันนะคะ
รวมทั้งเอ่อเรื่องของสาธารณสุขต่างๆวันนี้ค่ะเขาบอกว่ามีความพร้อม
เพราะว่าใช้งบประมาณนะคะเกือบหนึ่งร้อยล้านบาท
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงสนามกีฬาเพราะว่าเขาบอกว่าเรื่องของสนามกีฬามีความสำคัญมากที่สุด
ลดความเสี่ยงสำหรับการบาดเจ็บของนักกีฬาเพราะฉะนั้นเรื่องการปรับปรุงสนามกีฬามีความสำคัญค่ะ ครับ
ส่วนเรื่องของไฮไลท์การแข่งขันกีฬาต่างๆนั้นนักกีฬาแต่ละจังหวัดเนี่ยก็ยังขนกันมาเต็มพิกัดอย่างเต็มที่นะครับ
ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬานั้นก็ตกแล้วเฉลี่ย สี่สิบ ชนิดกีฬาด้วยกันนะครับ ก็ไม่ได้น้อยและก็ไม่ได้มากไปกว่าการจัดการแข่งขันในครั้งที่ผ่านๆมา
อันนี้สำคัญครับเรื่องราวของกีฬาแห่งชาติที่เราพูดคุยกันมาหลายต่อหลายครั้ง หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมกีฬาแห่งชาติในครั้งที่ผ่านมาเริ่มที่จะมีความเงียบเกิดขึ้น คนดูไม่ค่อยเขาสนใจ ค่ะ
อันนี้เนี่ยเราต้องบอกไว้ก่อนว่าจุดประสงค์ในการจัดกีฬาแห่งชาติเนี่ยคือต้องการให้นักกีฬามีความเคลื่อนไหวแล้ว ก็พัฒนาตัวเองเพื่อพัฒนาเข้าไปสู่ระดับที่สูงกว่า ถูกต้อง ครับค่ะ ทีมชาติและ และก็สูงขึ้นไปกว่า นั้นด้วย
ให้นักกีฬาทีมชาติมีโอกาสในการพัฒนาสถิติตัวเองหรือ ว่า ได้มีโอกาสในการที่จะไต่เต้าขึ้นมาสำหรับดาวรุ่ง ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคนดูจะเป็นโจทย์ที่จะมาตอบโจทย์ทีหลังกับกีฬาบางประเภทที่มีนักกีฬาทีมชาติมาแข่ง
เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าการแนะนำมีความพิเศษยังไงนะคะ
แต่ว่ากีฬาแห่งชาติเป็นเป็นการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดของประเทศแหละ มีมายาวนานอย่าง สี่สิบแปด ปีแล้วนะคะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความเป็นมาของกีฬาแห่งชาติเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ติดตามจากรายงานเลยค่ะ
กีฬาแห่งชาติจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ หรือ สี่สิบแปด ปีก่อน ที่กรุงเทพมหานคร
โดยจัดขึ้นทุกๆหนึ่งปี โดยสมัยนั้นเรียกว่ากีฬาเขตแห่งประเทศไทย
และเปลี่ยนชื่อเป็นกีฬาแห่งชาติในการแข่งขันครั้งที่๑๘
หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับวงการกีฬาไทย
กีฬาแห่งชาติจัดทุกหนึ่งปีจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้การกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยมีขึ้นทุกๆ สอง ปีแทน
แต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะรัฐมนตรีมีมติให้จัดปีละหนึ่งครั้งเหมือนเดิม
เพื่อให้นักกีฬามีรายการแข่งขันตลอดปีนำไปสู่การพัฒนา โดยปัจจุบันมี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเข้าร่วมชิงชัย
นครสวรรค์รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพ ซึ่งนับเป็นครั้งที่
โดยครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หรือปากน้ำโพเกม
ครั้งนั้นมีเหตุการณ์สำคัญที่ผู้คนจำไม่ลืม คือการคว้าเหรียญทองวอลเลย์บอลของทีมสาวประเภท สอง
โด่งดังและกลายมาเป็นภาพยนตร์เรื่องสตรีเหล็ก
จังหวัดที่จัดกีฬาแห่งชาติมากที่สุดคือเชียงใหม่ ทั้งหมด สี่ ครั้งได้แก่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และ สองพันห้า
รองลงมาคือกรุงเทพมหานครสามครั้ง

ขณะที่นครสวรรค์จัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเท่ากับกรุงเทพ
ผลการแข่งขันที่ผ่านมากรุงเทพมหานครครองความเป็นเจ้าเหรียญทองมาโดยตลอด
แต่พวกเขาเสียแชมป์ให้กับสุพรรณบุรีมาแล้วสองครั้งติดต่อกัน
โดยปีล่าสุดที่นครราชสีมาเกม สุพรรณบุรีกวาดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง
ค่ะก็เป็นประวัติมาอย่างยาวนานนะคะสำคัญที่สุดของกีฬาแห่งชาติก็คือพัฒนานักกีฬาไม่ใช่ สูงแล้วนะคะ
ทีมชาติมาร่วมแข่งขันบรรดาน้องๆที่เกิดขึ้นใหม่ ครับ

แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ตามทีมชาติต่อไปด้วย
ในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะคุ้นเคยกันในชื่อของกีฬาเขต
ค่ะ หลายคนเราก็เรียกว่ากีฬาเขตกันแล้วก็มาเป็นกีฬาแห่งชาติ

กีฬาเขตเขาจัดมาเนี่ยก็สิบเจ็ดครั้งตั้งแต่ในช่วงปีสองพัน
จากนั้นเนี่ยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็เปลี่ยนเป็นกีฬาแห่งชาติ
ที่จังหวัดเชียงรายรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพในครั้งแรก
แล้วเดี๋ยวเชียงรายเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าภาพในปี สองพันห้า
ซึ่งจะเป็นการเป็นปีแรกที่เป็นเจ้าภาพสองครั้ง

จริงแล้วเนี่ยมันจะช่วยพัฒนานักกีฬาจริงหรือไม่
ก็จะมีการปรับปรุงต่อไปนะไม่ หยุดนิ่งนะสำหรับกีฬาแห่งชาตินะครับ

ดังนั้นเดี๋ยวต้องมาพูดคุยกันกับเรื่องประเด็นนี้
ต้องตามกับทางท่านผู้ว่าสกลวรรณพงศ์ด้วยนะครับ
เรื่องราวของกีฬาแห่งชาติอย่างที่คุณสุภาษาพูดไป
ก็คือมันเป็นเวทีในการผลิตนักกีฬาดาวรุ่ง

ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนนะครับจากปีต่อปีเนี่ย
เป็นสองปีครั้งหนึ่งมันจะเป็นยังไง

แต่ว่าเวทีนี้เนี่ยมันเป็นเวทีที่ผลิตนักกีฬามาอย่างยาวนาน
แต่ว่าเราบอกว่าทำไมเวทีนี้ถึงซบเซาจัง
แล้วครั้งนี้มีวิธีการในการเรียกความคึกคัก
กลับมาอย่างไร เดี๋ยวติดตามได้นะครับจากรายงานครับค่ะค่ะ
นักกีฬาที่มีชื่อเสียงล้วนผ่านเวทีของกีฬาแห่งชาติมาแล้วแทบทุกคน
เพราะการกีฬาแห่งประเทศไทยเน้นนโยบายผลักดันดาวรุ่งหน้าใหม่
เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของวงการกีฬาไทย
ทำให้ผู้แทนสมาคมจากสมาคมต่าง
ไม่พลาดที่จะเดินทางมาสอดส่องบรรดานักกีฬาดาวรุ่ง
รวมถึงการประเมินผลงานของนักกีฬาทีมชาติในสังกัดของตัวเองด้วย
การกีฬาแห่งประเทศไทยทราบดีว่าในระยะหลัง
กระแสการแข่งขันกีฬาแห่งชาติอาจซบเซาไปเพราะหลายปัจจัย
ทั้งเรื่องการสื่อสารระหว่างจังหวัดกับกรกฐ.
ปัจจัยทางเศรษฐกิจ หรือแม้แต่การประชาสัมพันธ์การแข่งขัน
ทางกรกฐจึงเตรียมแผนในอนาคต
เพื่อทำให้หนึ่งในมหากรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองไทย

ในระยะหลังๆเนี่ยเราจะซบเซาไปนิดหนึ่ง
เพราะว่าหนึ่งระบบการคัดเลือกจังหวัดเนี่ย
ดูเหมือนว่าไม่ความเข้มข้นในการคัดเลือกนั้นจะไม่เพียงพอ
ตัวการกีฬาเนี่ยของเราเนี่ยจะต้องเป็นตัวกระตุ้น

สร้างสิ่งดีๆแปลกๆใหม่ๆ
โดยเฉพาะการมีไมตรีจิตที่จะเปิดบ้านเปิดเมือง
ต้อนรับนักกีฬาด้วยความภาคภูมิใจ
การถ่ายทอดสดจะต้องชัดเจน

มีระบบต่างๆอำนวยความสะดวกที่จะส่งข่าว
ห้องส่งข่าวนะครับเช้าเย็น
และอำนวยความสะดวกแก่ทีมงานไม่ว่าเครดิต

แค่นี้แหละก็จะทำให้เกมเราเป็นเกมที่น่าดูยิ่งขึ้น

ทำให้หลายจังหวัดตื่นตัวรับลูก

อย่างเช่นเจ้าภาพนครสวรรค์
ที่ยืนยันว่าจะทำให้นครสวรรค์เกมส์ครั้งนี้
กลับมาคึกคักยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นการที่เราย้อนกลับมาจัดการ
แข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ในครั้งนี้
นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของคนนครสวรรค์
ที่เราได้กลับมาจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติอีกครั้งหนึ่ง
เราเราได้รับความร่วมมือร่วมใจ

ทุกคนมีความมุ่งหวังว่านครสวรรค์เกมเนี่ย

ในการทำงานชิ้นใหญ่ให้กับคนนครสวรรค์
ทุกภาคส่วนก็จะได้รับผลจากการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับ
เราจึงเชื่อว่านครสวรรค์เกม
ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ย
เราพร้อมที่จะดำเนินการได้บรรลุวัตถุประสงค์
แล้วก็เรามีคำขวัญว่ามิตรภาพยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะ

การปลุกกระแสในครั้งนี้ไม่สามารถทำได้ด้วยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
แต่ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ภาครัฐเอกชนและพลเรือน
เพราะกีฬาแห่งชาติไม่ใช่กีฬาที่จัดแข่งขันโดยไร้เป้าหมาย
แต่มันคือเวทีสำคัญที่จะผลิตนักกีฬาดาวรุ่งป้อนสู่ทีมชาติ
เพื่อสร้างชื่อเสียงให้ชาวไทยในสังเวียนระดับโลกต่อไป
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงาน
เปลี่ยนมาในยุคของคุณสกลวรรณพงศ์

เพราะว่าตอนนี้กีฬาแห่งชาติอย่างที่เราทราบกันมา

ตามตามเขาเรียกว่าความสนใจของกีฬาด้วย

ถ้าเกิดเราสามารถทำได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นสองปีครั้งแล้ว

แล้วการแข่งขันบูมอันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นมุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นทุกปีเนี่ย

ของนักกีฬาดาวรุ่งอาจจะใช้เวทีนี้เป็นเป็นดาวรุ่งในอนาคต

ถูกต้อง ดีกว่า นะครับเพื่อการ ต่อยอดพูดถึงดาว รุ่งนะคะแต่เรื่อง ของการ

ก็จะเน้นเรื่องของการแนะนำตัวนักกีฬา

คาดว่าน่าจะได้ไอเดียมาจากโอลิมปิกจากลอนดอน เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้ามาพูดคุยกับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ คุณสกลวรรณพงศ์กันเพิ่มเติมในหลายประเด็นค่ะ